คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อยากจะนั่งพับเพีย
ไม่ไม่ร้อยพวงมาลัย

กินผู้ชมนะคะเราก็มโนกันไปไกลปัจจุบันนี้คือสาวปรางกัณรันที่
มารับบทแม่หญิงจันวาดนะคะโด่งดังมากๆเลยอยู่ในกระแสจริงๆคุณ บทนี้ต้องบอกว่าแจ้งเกิดเธอ
จริงเอาจริงปรางเนี่ยก็เข้าวงการมานานแล้วนะ ใช่แต่ว่ามันเพิ่งมาปังมาเปรี้ยง
ก็เรื่องนี้แหละคุณผู้ชม เรื่องงาน happy เหลือเกินไอเราก็ไม่ห่วงแต่ห่วงเหลือเกินไอเรื่องหัวใจ สุดเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะได้ข่าวแว่วๆมาว่าเธอเลี้ยวรถยูเทิร์นกลับแฟบเลยคุณผู้ชม กลับมาสานสัมพันธ์กับหวานใจฮิปฮอปคุณโต้งพิธรัตน์หรือว่าคุณโต้ง ทูพี นั่นเองนะ คะอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยประกาศตัดความสัมพันธ์แบบฟ้าแลบมาแล้วคุณผู้ชมโดยสาวมะปรางนะคะเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐแบบกักๆบวกงงๆด้วยว่ากค่ะ ใช่ ลับมาคุยกันแต่ก็ยังไม่ได้ return นะคะ
คุณ ยังไม่ return แต่ว่าก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าแบบเออกลับมาคุยกัน แต่ว่ายังไม่
พร้อมจะบอกแต่ว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเปิดตัวเลย
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมขอขอเวลาก่อนอีกแป๊บนึง
แม่หญิงจันวาดลิ้นเป็นอะไร
รู้สึกถามเรื่องความรักจะตอบไม่ค่อยคล่องปากเท่าไหร่นะคะ
ก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยอาจจะเพิ่งกลับมาคุยกันหรือเปล่านะจ๊ะ
คู่นี้จริงคบกันมาตั้งนานแล้วนะปรางกับโต้ง
แล้วก็เลิกกันไปเมื่อประมาณสามกับสี่ปีที่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากลับมาครั้งนี้ก็อาจจะต้องมีแบบกักหัวใจไว้บ้าง

เอาอีมันรู้อะไรเบื้องลึกเบื้องหลัง